คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ใครไปเดินตามห้างค้าปลีก
เดินทำตลาดน้ำมันปลาไม่รู้จะขาดตลาดไหม

ราคามันขึ้นค่ะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมันมีการขอความร่วมมือจากกรมการค้าภายในใช่ไหมคะ
บอกให้ปรับราคาน้ำมันปาล์มขวดให้สะท้อนต้นทุนจริง
จากที่ราคายี่สิบสี่พุ่งขึ้นไปเป็นสามสิบสี่บาท
คนก็ตกใจสิคะแห่ซื้อกันกักตุนไว้เลย

เดี๋ยวสัปดาห์นี้ราคาจะลงแล้วค่ะ
นายสมชายพรรัตนาเจริญนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทย
นะคะก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์น้ำมันปาล์มขวด
บอกว่าศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
กรมการค้าภายในเขาขอความร่วมมือห้างค้าปลีก
ให้ปรับราคาสะท้อนต้นทุนจริงใช่ไหม
จะได้ช่วยเกษตรกรต้นทางไม่ให้ถูกกดราคารับซื้อ
ราคาน้ำมันปาล์มขวดมันเลยเพิ่มขึ้นค่ะ
บาทเป็น สามสิบสี่ บาทแล้วขึ้นมา สิบ บาท
เขาบอกเลยว่าโอ้โหร้านค้าปลีกค้าส่งนี่นะ

ผู้บริโภคจำนวนมากเขาก็แตกตื่นกัน

แห่ซื้อกักตุลกันทั้งเอามาบริโภคเอง

เขายืนยันนะคะนายสมชายเนี่ยยืนยันเลยบอกว่า
หนึ่งเลยนะจำนวนน้ำมันปาล์มในประเทศไม่ได้ขาดตลาด
และสองเรายังคงมีสต๊อกอีกมาก

ไม่ต้องสต๊อกน้ำมันปาล์มในช่วงนี้ค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวด้วยว่าราคาจะพุ่งขึ้นอีก
เพราะว่าราคาน้ำมันปาล์มขวด
มันจะปรับตัวลดลงภายในสัปดาห์นี้แหละ
ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวยี่สิบแปดถึงสามสิบบาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายสมชายพรรัตนเจริญ

เขาไม่เห็นด้วยเลยกับวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลอันนี้
ที่ไปขอความร่วมมือห้างค้าปลีกให้ปรับราคา
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางของกระบวนการทั้งหมดเลย

ห้างค้าปลีกเนี่ยไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาสินค้าใดอยู่แล้ว
สิ่งที่รัฐบาลควรทำคือไปขอความร่วมมือกับโรงกลั่นซะมากกว่า
เพราะโรงกลั่นนั่นแหละคือตัวกลางระหว่างผู้รับซื้อปาล์ม
จากเกษตรกรแล้วก็ห้างค้าปลีกค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ ราคาส่งน้ำมันปาล์ม
โรงกลั่นถึงผู้ค้าปลีกอยู่ที่เกือบสามสิบบาทต่อลิตรแล้ว
นี่ยังไม่ได้รวมต้นทุนอื่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม
บรรจุพันธุ์ค่าแรงค่าขนส่งค่าการตลาด
คือพอบวกบวกเข้าไปแล้วยังไงมันก็สูงกว่า สามสิบ บาท แต่มันยังต่ำกว่าราคาเพดานที่ผู้ผลิตแจ้งเอาไว้กับกรมการค้าภายใน
ก็คือลิตรละ สี่สิบสอง บาทค่ะ โดยก่อนหน้านี้ห้างค้าปลีกเนี่ยขายราคาต่ำได้
เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมาต่ำซึ่งโรงกลั่นเขารับซื้อน้ำมันดิบจากโรงสกัด สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
แต่ปัจจุบันเนี่ยรับซื้อที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งราคารับซื้อเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าห้างค้าปลีกเองก็มีสต๊อกค้างอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องปรับราคาขึ้น
จนเห็นการขายในระดับราคาเดียวกันทั้งตลาดค่ะ